เดียวกับสาวคนนี้เมื่อวานโอ้โหที่สยามสแควร์วัน
มีงานเดอะทอยนึกว่าลาลาลอยนะคะแล้วก็มีเซลงเซเลบไป เมื่อวานเนี้ย
ใช่นะคะมีน้องหญิงหญิงไปค่ะคุณผู้ชม
หญิงหญิงไปแล้วนักข่าวต้องไปถามเรื่องนี้ไงภาพคู่กับตูมตาม
เขาไปเจอกันงานแต่งถ่ายรูปคู่กันแล้วขอโทษกันหลายคนก็เอ้ยมันคืนดีกันหรือเปล่า
นี่ค่ะนี่นะคะตอนแรกคืออย่างนี้หลายคนจะบอกว่าเนี่ยนักข่าวชอบไปสัมภาษณ์เขา
คือ พี อาร์ เขาแจ้งมาบอกว่าสัมภาษณ์ได้นักข่าวก็เลยจะไปรอตาม
น้องจะเดินไปบอกว่าไปขึ้นรถไฟฟ้าไปถ่ายละครโอ้นะคะ
ตกลงคืนดีไม่คืนดียังไงนะคะไปฟังความพยายามของนักข่าว
แล้วก็ช่วงชุลมุนช็อตนี้เลยค่ะจัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ให้สัมภาษณ์งานหน้า วันนี้คือรีบจริงๆ หนูไม่ทันแล้วอะค่ะ ขอโทษนะ

ว่าว่า ว่า
มา return แล้วหรือว่าหรือยังไงแค่ไหน

รถไฟฟ้ากลับไปถ่ายละครที่เรดิสันบัวค่ะ
ขอโทษนะคะ ดูความ

คำถามเดียวหนูตอบพี่มาสั้นค่ะ
มีตังค์ไหมคะออกอีเวนต์ถึงจะตอบนะคะ

คืนดีแค่มาขอโทษเท่านั้นเนาะ
คืออย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณผู้ชมค่ะ

คือทางทีมอีเวนต์เนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าสัมภาษณ์ได้
แล้วพอมันสัมภาษณ์ไม่ได้แล้วทำไงนักข่าวไปเกอร์สิ
แล้วมันไปรอนานมากร้อนก็ร้อนนะคุณผู้ชมก็เห็นใจนักข่าวนิดนึงแต่ที่